มีข่าวสำคัญรอคุณผู้ชมอีกเยอะเลยนะฮะ
กรณีของน้องชมพู่เราตามทั้งเรื่องความเชื่อและเรื่องคดีนะครับ

เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ทำงานทุกวัน
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวเนื่องอื่นก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของหลวงปู่เดือนชัย
หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยนะคะคือวันก่อนเนี่ยก็มีคณะสงฆ์มีคำสั่งจากคณะสงฆ์
ให้ออกจากพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร

ใช่ค่ะบอกว่าพระเดือนชัยมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมอวดอุตริ

ก่อนที่หลวงปู่เดือนชัยเนี่ยจะออกจากที่พักสงฆ์
นี่คือญาติโยมก็ไปนะคะไปกันเยอะเหมือนกันมากันเยอะฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพหลวงปู่เดือนชัยหรืออาจารย์หนูก็ยังมีอยู่
ใช่ค่ะนักข่าวของเราก็ไปดูบรรยากาศกันหน่อยซิ
ว่าบรรยากาศเมื่อวานเป็นยังไงบ้างนะคะ
โดยบรรยากาศที่ที่พักสงฆ์ถ้ำจานครูภูหินต่างที่อำเภอหนองสูง
เมื่อวานนี้พอทีมข่าวไปถึง
ก็เจอเห็นพระเดือนชัยนั่งเทศนธรรมให้กับลูกศิษย์ลูกหา

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็มีการยกขันห้ากราบขอขมาครูบาอาจารย์
แล้วมีการเอาหน้าไปแนบกับป้ายไวนิวหลวงปู่ฟั่น
หลวงปู่ฟั่นเป็นพระอาจารย์ที่ หลวงปู่เดือนชัยนับถือเป็นครูบาอาจารย์
แล้วก็มีท่าทีอันนี้ตอนนี้ที่พระเดือนชัยเอาหน้าไปแนบ
แล้วก็มีการอ้าปากสายหัว
ส่วนข้าวของต่างของพระเดือนชัย
ก็ถูกเก็บขึ้นรถกระบะ สามถึงสี่ คันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
คือทุกอากับกิริยาของพระเดือนชัยหรือว่าหลวงปู่
ก็จะมีศิษยานุสิตคอยจับจ้องอยู่ว่าท่านใบ้อะไรออกมาหรือเปล่า
หรือมีเรื่องอาถรรพ์ลึกลับอะไรหรือเปล่า
ส่วนเลขทะเบียนของรถคันนี้คนก็จับจ้องเหมือนกัน
ใช่คือคนดูหลายคันเพราะว่าจำได้ไหมล่ะงวดที่แล้วเลขทะเบียน
หนึ่งเจ็ดหกสี่ แล้วเลขท้ายสองตัวออกหกสี่ คราวนี้คนก็จับจ้องค่ะ
คันที่พระเดือนชัยขึ้นเนี่ยเป็นทะเบียนหนึ่งห้าหนึ่งหกสำหรับรอบนี้เนี่ยนะ
ทีนี้ตอนก่อนที่ท่านจะออกไปจากที่พักสงฆ์
ทางนักข่าวของเราค่ะคุณกิติศักดิ์คุณติเนี่ยไปถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยเจ้าหน้าที่สำนักพุทธ
พร้อมกับผู้ใหญ่บ้านก็เอาเอกสารมามาให้ท่านเซ็น
แต่ว่าตัวของหลวงปู่เดือนชัยเนี่ยไม่ได้เซ็นผู้ใหญ่บ้านก็เลยเป็นคนเซ็นเอง
ทีนี้นักข่าวของเราก็ถามถึงความรู้สึกของท่าน ท่านบอกว่าก็น้อยใจนะ
จังหวะที่พูดตอนนั้นเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าน้ำตาคลอนะ
แล้วก็เชื่อว่าสาเหตุที่ออกนอกพื้นที่เนี่ยตัวพระเดือนชัยบอกว่า
เชื่อว่าถูกกันแกล้งจากพระสงฆ์ด้วยกันเอง
อิจฉาพระเดือนชัยที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมีชื่อเสียงมากกว่า
แต่ยังไงก็ตามตัวพระเดือนชัยท่านก็ยอมรับในคำสั่งนั้น
ทีนี้ค่ะพระอาจารย์ก็มีการสวดมนต์เจริญพรร่ำลาลูกศิษย์ลูกหา
ลูกศิษย์บางคนเนี่ยมีอาการแปลกด้วยคุณผู้ชม
จังหวะที่ลูกศิษย์มีอาการแปลกเนี่ยนะคุณติก็เก็บภาพมาให้ด้วย
คือเขาพูดจาแปลกแล้วก็มีการร้องห่มร้องไห้
หลับตาพูดออกมาแบบเป็นเสียงเด็กเสียงเล็กเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่า ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแว่วได้ยินเสียงแว่ว
เออเดี๋ยวจะมีให้ดูเต็มๆด้วยเพราะเขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขมาด้วยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปฟังจังหวะนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่าคุณติอยู่ใกล้พอดีเลยค่ะ
จะไปกับพ่อหนูจะไปกับพ่อเที่ยวหมูหมู
หนูเป็นใครลูก หนูเป็นใครครับ ช้างน้อยไงพระพิฆเนศวรชาติปาง

ตอนที่ผู้หญิงคนนี้เธอออกอาการแปลกเนี่ย

คุณติของเราก็เรียกว่าลุ้นไปด้วย
เกรงปากปากจูตามผู้หญิงคนนี้ไปด้วย
ดิฉันถามคุณติพี่ติพี่ติพี่ติทำปากแบบนี้ทำไม
พี่ติบอกว่าก็อยากรู้ว่าเขาทำแล้วมันรู้สึกยังไง

คือเขาพูดเสียงแบบเสียงเล็กเหมือนเด็ก
แล้วก็เมื่อกี้มีหกหนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่จะไปกับพ่อ
มันเป็นจังหวะที่คุณติถามด้วย
บอกว่าหนูเป็นใครเพราะว่าเห็นผู้หญิงคนนี้

แล้วเธอก็ตอบมาว่าหนูเป็นเด็ก
คือหมายถึงเป็นพระพิคเนตในภาคของเด็กอะค่ะ
แล้วก็ท่าดูดปากนั้นคือเป็นการดูดน้ำแดง
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้เธอหงายไปข้างหลัง

ใช่แล้วหลังจากนั้นพอเธอฟื้นขึ้นมา
เลยนะเอาจริงคุณติก็เลยไปคุย
ผู้หญิงคนนี้ค่ะเราเรียกว่าพี่เหมียว

ซึ่งพอหลังจากที่พี่เหมียวได้สติเนี่ยนะ
คุณติก็ถามพี่เหมียวพี่เหมียวจำได้ไหมอะ

พี่เหมียวบอกว่าฮะไม่รู้ตัวเลย
รู้แค่ว่านั่งอธิษฐานขอพรพระอาจารย์อยู่

อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของใครนะฮะที่ติดตามชมข่าวนะครับ
แล้วก็ตอนที่พี่เหมียวเธอออกอาการแบบนี้
หลวงปู่เดือนชัยท่านก็แสดงธรรมต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ อันนี้คือลูกศิษย์ลูกหาที่ไปหาหลวงปู่เนี่ยนะคะ

เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีจังหวะของหลวงปู่
ที่มีท่าทางแสดงท่าทางแปลกเดี๋ยวได้ดูกันด้วย
เพราะว่าพระอาจารย์เดือนชัยเนี่ยนะคะ
ก็มีการแจกเหรียญให้กับลูกศิษย์ลูกหา

ย่ามถือไม้เท้าถือของใช้บางส่วน
ก็เตรียมตัวแล้วค่ะจะออกจากที่พักสงฆ์
ทีนี้ก็จะไปขึ้นรถแวนตอนที่กำลังเดินออกไป
นักข่าวของเรานี่คุณติคือตามมันอยู่ตลอดเลยนะคะ
พอไปถึงที่รถแน่นอนค่ะว่าทะเบียนรถ

เมื่อกี้ สามสี่ คันคือขนของขึ้นท้ายกระบะไปแล้ว
แต่ก็อยากดูทะเบียนคันที่หลวงปู่ขึ้น
เมื่อกี้ดิฉันบอกไปแล้วแต่อยากให้คุณผู้ชมเห็นเอง

คันนี้คันนี้สีเนี่ยค่ะ กำลังจะไปขึ้นเนี่ย ทิ้งเลย
แล้วก็มาขึ้นแล้วนี่คือก่อนขึ้นนะคะ

แต่ตอนที่จะขึ้นรถเนี่ยนะยังถามท่านอยู่เลยท่านทะเบียนอะไร

หนึ่งเจ็ดหกสี่ อาจจะไปจำคันเดิมคันคราวที่แล้วอะค่ะ
ทีนี้ พอท่านขึ้นรถ
ท่านก็เดินทางไปที่อำเภอบ้านดุงที่อุดรธานี
ก็เป็นสำนักสงฆ์ที่ท่านสร้างขึ้นมา
ตกลงกลับบ้านเกิดใช่ไหมฮะที่อุดรนะ
เพราะว่าตอนแรกท่านบอกหรือว่าจะไปนครนายกดี
เพราะว่ามีวัดที่นครนายกก็นิมนต์ไป
ก็ทีมข่าวของเราก็ถามตกลงท่านไปไหน
ท่านก็บอกเดี๋ยวไปอุดรไปบ้านเกิดมีสำนักสงฆ์อยู่นะครับ
ก่อนจะขึ้นรถมีชาวบ้านก็เดินทางมาจากอุบลนะ
โฉนดที่ดินมาให้หลวงปู่เดือนชัยได้ทำพิธี

ซึ่งหลวงปู่ก็เขียนอะไรบางอย่างให้กับเจ้าของโฉนดที่ดิน

พอเขียนไปให้เสร็จเจ้าของโฉนดก็เดินทางกลับ
แต่ว่าทีนี้ทีมข่าวของเราก็อยากรู้ว่า
หลวงปู่เขียนอะไรบนโฉนดของเจ้าของที่ดิน
ก็เลยโทรติดต่อไปหาเจ้าของที่ดิน
แม่หลวงปู่เขียนอะไรไว้นะ
ฟังหน่อยว่าแม่หรือว่าเจ้าของที่ดินบอกว่ายังไงค่อยฟังนะ
แม่บอกติเงียบเลยนะติเงียบเลยนะลูกนะ
พอติครับแล้วหลังจากนั้นติก็เงียบ
คือคุณติทีมข่าวของเรานักข่าวของเราเงียบ
ครับแม่ครับแม่แต่ว่าลืมบอกคนตัดภาพคนตัดต่อ
แม่ไม่ได้บอกคนตัดต่อไงแม่บอกแต่ติ
แล้วทีนี้คนตัดต่อก็เลยเอามาปล่อยเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟัง เออนะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมบอกมาสามตัวนี่แหละ
แต่ก็ไม่รู้อะอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อย้ำนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะนอกจากเมื่อกี้อยู่ที่มุกดาหารแล้วใช่ไหม
ทีมข่าวของเราก็ไปดูที่บ้านเหล่าหลวง
ตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
ไปที่สำนักสงฆ์พระเดือนชัยค่ะ
แล้วก็เป็นบ้านเกิดของหลวงปู่ด้วยนะ
ใช่ค่ะซึ่งสำนักสงฆ์ก็สร้างอยู่ในสวนยางพาราท้ายหมู่บ้าน
เนื้อที่ก็สักประมาณสิบไร่ได้
เข้าไปดูนี่ก็จะเป็นกุฏิแบบชั้นเดียว
ยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จนะคะ
ข้างกำแพงกุฏิเนี่ยมีการลงยันเป็นยันอัคระ
ข้างในเป็นเดี๋ยวอยากให้คุณผู้ชมดูภาพอะ
คือเป็นลักษณะเหมือนกับรูปหัวใจติดปีก
ก็เลยคาดว่าเนี่ยเป็นยันที่พระเดือนชัยเนี่ยเขียนเอาไว้
ทีนี้ตอนไปถึงเนี่ยนะคะไปเจอกับเพื่อนสนิทของพระเดือนชัย
ชื่อว่านายบุญธอมนายบุญธอมเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าโอ๊ยผมกับพระเดือนชัยเนี่ยนะเรียนปฐมมาด้วยกัน
แล้วเดิมเนี่ยไม่ได้ชื่อเดือนชัยนะ
นักข่าวเราก็เลยถามอ้าวแล้วเดิมชื่ออะไรล่ะบอก
ชื่อว่าหนูเดือนนายหนูเดือนสร้างสุระ
แล้วก็ถามว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเป็นพระ
เป็นเพื่อนกันก็ต้องรู้นิสัยสิเพื่อนเป็นยังไง
ซึ่งนายบุญธอมเนี่ยก็บอกว่าอ๋อก็เป็นคนขี้เหล้า
แล้วก็มักม่วนรักความสนุกค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่ใช่คนอันตภัณฑ์นะ ทีนี้ก็เลยถาม
บอกว่าแล้วพระเดือนชัยเนี่ยมาบวชคือมีข่าวมาว่า
พระเดือนชัยเนี่ยบวชแล้วก็ศึกบวชแล้วก็ศึกเนี่ยหลายครั้ง
ซึ่งก็จะเป็นแบบนี้อยู่ประจำเพื่อนบอกว่าบวช
แบบนับครั้งไม่ได้เลยค่ะเพราะบวชแล้วศึกบวชแล้วศึก
แล้วทีนี้ก็เลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงบวชแล้วศึก
บวชแล้วศึกล่ะรู้ไหม น่าจะประมาณแปดรอบละ
ใช่ค่ะ เออซึ่งนายบุญธอมก็บอกว่าอ๋อคือถ้าเกิดศึกออกมา นะฮะ
ก็จะเป็นโยมใช่ไหมล่ะมันก็จะไม่มีตังค์
แต่ถ้าเกิดว่าบวชเป็นพระเนี่ยก็จะมีเงิน
ทีนี้ส่วนเรื่องใบ้หวยเนี่ยเคยไปหาหวยกับพระเดือนชัย
แต่ก็ไม่เคยถูกสักครั้งเดียวไอ้พวกเรื่องทายตัวเลขต่างเนี่ยนะคะ
เพื่อนก็บอกว่าไม่เคยถูกแล้วเพื่อนเนี่ยก็เคยถามพระเดือนชัยด้วยว่า
อ้าวทำไมไม่เห็นบินทบาทเลยพระเดือนชัยก็บอกว่า
เอาจริงการกินเนี่ยมันไม่ยากหรอก คือมันสามารถฉันทางไลน์ได้
ฉันทางไลน์คืออะไร ใช่คือพิมพ์ไปอยากได้อะไรก็พิมพ์ไปในไลน์ สั่งให้คนมาส่ง
เดี๋ยวก็จะมีคนมาส่งเองส่วนเรื่องของพวกอิทธิฤทธิปฏิหารเนี่ยไม่เคยเจอ
เจอแต่ทำอิทธิฤทธิ์ทำลายข้าวของพังอันนี้ก็คือเป็นบ้านของน้องชาย
เพื่อนบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนนี่ไงอย่างที่บอกไง
ว่าหนูเดือนหรือว่าพระเดือนชัยเนี่ยนะเมาคืออาจจะเมาแล้วก็ไปพังทำลายข้าวของ
ส่วนที่จะมาอยู่บ้านที่สำนักสงฆ์ที่กำลังสร้างเนี่ย
อันนี้แล้วแต่เพื่อนเขาบอกว่าชาวบ้านก็ไม่ได้ห้ามอะไร
เพราะว่าชาวบ้านเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
คือไปเจอชาวบ้านชาวบ้านก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็ไม่ได้สูงสิงอะไรกับพระรูปนี้
ซึ่งปกติหลวงปู่ก็จะมาไปมาอยู่ที่นี่ไม่ออกบินทบาท
ไม่มีชาวบ้านไปถวายอาหารนะฮะ
ทีนี้ทางกำนันเองก็บอกว่าถ้าพระเดือนชัยจะมาอยู่ที่นี่
ก็ไม่มีปัญหาหรอกชาวบ้านคงไม่ว่าอะไรไม่เกี่ยวอะไร
แต่การไปใบ้หวยแสดงอิทธิฤทธิถือว่าไม่เหมาะสม
ถ้าหลวงปู่มาอยู่จริงก็ไม่รบกวนชาวบ้านไม่เป็นไร
แต่ถ้ามาแล้วทำความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้าน
ก็คิดว่าชาวบ้านอาจจะไม่ยอมแน่นอน
ก็กลายเป็นประเด็นที่ว่าหลวงปู่จะกลับไปอยู่ที่สำนักสงฆ์ที่บ้านเกิด
หรือว่าย้ายไปจำวัดอยู่สำนักสงฆ์ที่อื่นหรือเปล่านะฮะ
ทีนี้พอฟังมาถึงตรงนี้ก็อยากไปดูเรื่องทางคดีหน่อยหนึ่งคุณผู้ชม
ว่าทางคดีมันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
นักข่าวของเราก็ไปถามกับตำรวจ
ตำรวจก็บอกว่าจริงมันมีความคืบหน้าทางคดีไปเยอะเหมือนกันนะ
แต่จะให้ผมระบุออกมาว่าเป็นตัวเลข
ว่าจะรู้ตัวคนร้ายเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยคงระบุมาไม่ได้
เพราะว่านี่มันก็ล่วงเลยมาวันที่สามสิบเก้าแล้วไงคะ
คนก็เลยอยากรู้ความคืบหน้าของคดี
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนเขาก็มีการลงพื้นที่
เก็บหลักฐานต่างที่ยังคงสงสัยอยู่

หลักฐานจากบ้านหลายหลังเลยค่ะคุณผู้ชม
มีการเชิญญาติของน้องชมพู่เอาอย่างใครบ้าง
คุณตาชาญคุณตาของน้องชมพู่
แล้วก็เชิญนายนารินนางสาวสายฝนน้าของน้องชมพู่
นางสมพรหรือว่าป้าแตนป้าแตนของน้องชมพู่เนี่ยนะคะ
ก็มีการเชิญมา ที่เชิญมาสอบปากคำ
เพราะว่าจะมีการพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวหรือเปล่า
โดยเฉพาะระหว่างนายนาบรินซึ่งเป็นน้าของน้องชมพู่
กับลุงพลซึ่งเป็นลุงของน้องชมพู่นะฮะ
แล้วก็เรื่องนี้มีการเปิดเผยออกมาจากพ่อของน้องชมพู่

พ่อของน้องชมพู่ก็คือนายอนามัย
นายอนามัยพ่อของน้องชมพู่ออกมาชี้แจงว่าน้องชายของเขา
ก็คือนายนารินเคยมาขอเงินเขาจริงแต่ไม่ได้ทะเลาะกัน
นายนารินมาขอเงินนะครับเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปลายปีหกสอง
เรื่องมันตั้งนานมาแล้วนายนารินมาขอเงินแม่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
แล้วก็ขอเสร็จก็เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีความขัดแย้งกันระหว่างนายนาบริน
พ่อของน้องชมพู่และก็ลุงพลเลยนะครับ

กลายเป็นประเด็นที่ตำรวจต้องสอบปากคำทุกคนนะฮะ
ทีนี้ทางตาของน้องชมพู่ซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่สุดในครอบครัวแล้ว

ตาชาญก็บอกว่าเรื่องในครอบครัว
มันไม่น่าจะถึงขั้นที่มีการฆ่ากันแกล้งกันนะฮะ
การฆ่าน้องชมพู่ไม่น่าจะเกี่ยวกับความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าก็มีการเชิญญาติญาติไป
เขาก็ไปเก็บดีเอ็นเอไปเก็บเส้นผม
ก็เชิญมาที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
แล้วก็มีการสอบปากคำพยานเด็กในหมู่บ้านกกอกด้วย
แล้วก็อย่างที่บอกคำถามก็จะถามลักษณะเดิม
ถามย้ำว่าวันนั้นเวลานั้นเนี่ย
ใครอยู่ตรงไหนแล้วมีพยานยืนยันหรือไม่นะคะ
ก็ยาวกันไปสำหรับคดีของน้องชมพู่นะฮะ
ก็การหาหลักฐานการพิสูจน์ว่าน้องชมพู่โดนฆ่าหรือเปล่า
เราก็เสนอข่าวยาวกันไปทุกวันเลย
ทั้งยาวเรื่องของวันเสนอข่าวแล้วก็เรื่องของเนื้อข่าวด้วย
เพราะมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่แล้วก็น่าสนใจในกรณีของน้องชมพู่นะครับ